ดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยก็แล้วกันคือจะได้เป็นความหวังกันขึ้นบ้าง
กำลังใจสำคัญจริงนะครับสำหรับผู้ที่รักษาอาการโควิด สิบเก้า
คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยติดโควิดนี่พยาบาลนำรูปนะเป็นรูปถ่ายของลูก
ที่เพิ่งผ่าคลอดออกมามาให้ดู โอ้โหพอคุณแม่ดูเข้าไปเนี่ยนะฮะกำลังใจดีขึ้น
ออกซิจงออกซิเจนในร่างกายนี่ดีขึ้นหมดเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งนะฮะโพสต์ภาพอันอบอุ่นนี้เอาไว้นะครับ
บอกว่าคุณแม่คนนี้เนี่ยนะเธออายุ คุณแม่คนนี้เนี่ยเธอเข้ามาโรงพยาบาลเนี่ย เมื่อสิบห้าสิงหาคม
เคสนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ติดโควิดมาอาการหนักด้วย

เด็กในท้องเนี่ยอายุคันสามสิบสามสัปดาห์ก็แปดเดือนกว่านะครับ
ทีนี้ตอนนั้นผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยหอบมากต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ซึ่งผู้ป่วยบอกกับพยาบาลว่าเป็นห่วงลูกในท้อง
หมอก็ตัดสินใจนะผ่าตัดทำคลอดเด็กทางหน้าท้อง
เด็กคลอดออกมาเป็นผู้ชายน้ำหนัก๑๘๐๐กรัม
อาการปกติดีแข็งแรงดีไม่ติดโควิดด้วย
คุณแม่ติดโควิดแต่น้องไม่ติดโควิดโชคดีมาก
อยากให้คุณแม่มีกำลังใจเพราะว่าอาการโควิดของคุณแม่ก็ดูอาการสุดอาการหนัก
เลยเอารูปของลูกที่เพิ่งคลอดเนี่ยเอาไปให้คุณแม่ได้ดู
ปรากฏว่าคุณแม่ดูเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลนะแม้จะได้เห็นแค่รูป
แต่น้ำตาไหลแล้วอาการแบบดูดีขึ้นเลยอะ
นะฮะ ใจมันมาแล้วเนาะกำลังใจค่ะ นี่ฮะ
ทีมแพทย์กับพยาบาลบอกว่าโอ้โหนี่เป็น
เป็นกำลังใจเป็นพลังสำคัญในการสู้กับโควิดจริงฮะ
คนไข้ได้จะใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ คนไข้ได้บอกกับทีมเราว่าห่วงลูกนะคะ หลังจากนั้นคือคนไข้ได้ผ่าตัดคลอดเป็นเด็กชายนะคะ น้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนะคะ เด็กนี่

ให้คนไข้มีกำลังใจที่จะต่อสู้กับโควิดนะคะ ก็เลยได้ปริ้นรูปนะคะปริ้นรูปเด็ก
ก็เป็นการสร้างกำลังใจให้กับคนไข้ในการสู้กับโควิด